คุณผู้ชมค่ะเราอิ่มกันแล้วเราไปตลอดข่าวขำกันหน่อยค่ะ
วันนี้จะพาไปดูสีสันการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอย่างแย่ลงรู

ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
มาวันนี้เอากีฬาพื้นบ้านอย่างแย้ลงรู
มาให้ดูมาให้สู้มาให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย

จ้าเอ๋สวัสดีจ้า
เอ้าเฮ้ยมันใช่แย้แบบนี้ซะที่ไหนกันเล่า
แย้ลงรูที่บอกเนี่ยเขาต้องใส่เชือกที่เอวห้อยสากกระเบือไว้แบบนี้
ไปดูกันดีกว่าว่าแย้ลงรูแบบนี้เนี่ยมันจะมันขนาดไหน

หุยอ้าวหุยเล่หุยแล้วก็ดึงดึงดึง

ฉันสู้สู้ฉันไม่เหนื่อย

ส่วนพี่เสื้อดำคนนี้ดึงแรงไม่แซงใครเลยนะเนี่ย
ไม่มีกระสับกระส่ายแบบนี้เนี่ย
เมื่อไหร่แย้จะลงรูล่ะครับเนี่ย
ไปละแง่ไปละแง่แอแอ เอา
แล้วคุณพี่เสื้อเทารายนี้
สายแข็งเน้นโยกอย่างเดียวล่ะครับ
เอาใจช่วยครับผม

แต่ในขณะที่สามคนนี้กำลังยื้อยุดฉุดกระชาก
เราเราเราก็ได้ผู้ชนะในพริบตาแล้วล่ะครับ
มันเพลง
ส่วนรายนี้เนี่ยก็งงจนหมดแรงไปแบบนี้ล่ะครับ
ว่าแย้จะลงรูก็ทำเอาหัวฟูเลยทีเดียว
ยว ใจ สู้หรือเปล่า
ไม่บอกมา
ส่วนแก๊งนี้เนี่ยเขาดึงแรงแซงทางโค้ง
แซงเพื่อนแซงเครื่องโอ้ย

อ้าวเล็งเล็งเล็งอ้าวหุยเล่หุยอ้าวโยกโยก
ยกแรงดีไม่มีตกแบบนี้เนี่ย
ผมนี่ห่วงเอวพี่จริงล่ะครับ
กลัวเอวจะหลุดออกมาล่ะครับงานนี้

ดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วล่ะครับ
ว่าทำไมเขาถึงเรียกกีฬานี้ว่าแย้ลงรู
อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ก็ได้นะแหม